หลังจากธนาคารดังในสหรัฐต้องปิดตัวลงจากเรื่องของปัญหาทางการเงิน
ก็มีคนกังวลนะครับว่าจะส่งผลกระทบกับไทยหรือไม่
ล่าสุดมีคำยืนยันนะครับว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับเงินฝากของประชาชนคนไทยอย่างแน่นอนครับ
ทางด้านของนายพรชัยทีมระเวทนะครับภูมิในการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ซึ่งเป็นธนาคารพาณิชย์ระดับภูมิภาคมีขนาดสินทรัพย์สูงสุดและใหญ่อันดับที่ สิบหก ของ
กับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยก็ย้ำอีกเสียงนะครับว่า
แล้วก็ไม่มีการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัล
ขณะที่กลุ่มธุรกิจของธนาคารพาณิชย์ที่ถือครองสินทรัพย์ดิจิทัล
ก็อยู่ที่ระดับต่ำที่ประมาณสองร้อยล้านบาท
ก็ย้ำนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็กำกับดูแล
ธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ
เข้มงวดเพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเงินฝากของประชาชน